ของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับมีสองรายการสำคัญคือ
แชมป์อาเซียนที่จะแข่งขันต่อเนื่องกันเลยนะครับ
มีการประกาศรายชื่อออกมาสิบเก้าคนครับ
เบื้องต้นก่อนจะมีการตัดตัวอีกครั้งหนึ่งครับโดยปูปิสนะครับ
ได้มีการเรียกผู้เล่นออกมาดังนี้ครับดูฟอร์มจากในลีกเป็นสำคัญ
และมีผู้เล่นที่เรานั้นคาดการณ์ว่าควรติดทีมชาติและก็ได้รับโอกาสแล้วครับ
ซึ่งเป็นสองตัวตัวเก่าในนามทีมชาติอยู่แล้วตัวรับครับนำโดยชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างนะครับ
แข้งมากประสบการณ์จากการท่าเรือแล้วก็มีอำพลศรีระแก้วที่ฟอร์มกำลังดีกับ
ห้องเย็นท่าข้าม ตัวริมเส้นครับพรมงคลศรีทรัพย์แสง
ฟุตซอลโลกสองพันสิบหกกลับมาเป็นแกนหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีบรุษหวังสมแอลมีนาวินรัตนวงสวัสดิ
สองผู้เล่นของแบงคอก บี ที เอส นะครับนี่ก็เป็นทีมชาติในช่วงหลังอยู่แล้ว
บวกด้วยเกียรติยศแชล่มเขตครับคนนี้โชว์ฟอร์มดีมากกับกรมทางหลวงครับ
และกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบหกปีตัวเป้าเจษฎาชูเดชครับ
เก่าที่ผ่านเกมทีมชาติมากมายจากราชนาวีนำทัพในฐานะกัปตันทีม
ร่วมกับสามแข้งดาวรุ่งนะครับมุมัติอุสมานมูซาสารวุฒิพลาพึก
แล้วก็อนันตชัยปราบวงศาครับ
ทั้งหมดจะรายงานตัวแล้วก็ฝึกซ้อมวันพรุ่งนี้นะครับ
เวลาสี่โมงเย็นที่ชั้นสามตึกวิทยาศาสตร์การกีฬา
การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ

ไทยพบกับอังกฤษสี่โมงสิบห้านาที
นัดสองนะครับอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ไทยพบกับมาเลเซียนะครับ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
นัดสุดท้ายอังคารที่ยี่สิบสามตุลาคม
ไทยพบกับอูสเบกิสถานเวลาสิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที